รวจหน้าตาเราดูนะคุณผู้ชมดูหน้าตาดูหน้าจออยู่ตอนนี้
ว่าคุณมีไฟฟ้าขึ้นตรงไหนหรือเปล่า
นี่ล่าสุดนะคะที่ฉันไปเจอพี่ป้องนวัด
เธอรู้ไหมว่าเนี่ยไฟที่ตาซ้ายเขาคุณผู้ชม
คือตอนแรกมันเป็นจุดเล็กตอนนี้มันเริ่มฉายชัดขึ้นนะคะ
มันเป็นความเชื่อว่าใครที่มีไฝที่แบบว่าใต้ตาซ้ายเนี่ย

จะเกื้อหนุนแบบว่าโอ้โหแบบว่าอุ่นหนาฝาข้างเลย
หน้าทำไมมองตาพี่ป้องแล้วรู้สึกแบบว่าต้องมนต์ขลัง

แล้วต้องบอกตรงนะว่าเฮียป้องของเรายิ่งอยู่ในวงการบันเทิงนานเท่าไหร่ค่ะ

นะคะที่ใต้ตาข้างซ้ายของเฮีย
เป็นที่รักเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมตามหน้าจอ
เลยเป็นที่รักชื่นชอบของผู้คนมี
คนอุปถัมภ์มากมายนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่อง
จริงค่ะพี่ป้องมีหนังที่เมืองจีนมีละครเมืองจง
เมืองจีนเนี่ยเป็นพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงของเราด้วยแล้วล่าสุดได้เล่นละครเรื่องนี้

จากเกาหลี แล้ววันที่บวงสวงเปิดตัวเนี่ยคือเกาหลีเขาเดินมาดูตัวเลยนะ
เดินทางมาดูตัวพี่ป้องเลย ไม่แต่พี่ป้องก็ taste เกาหลีอยู่นะดูดิหล่อ handsome ซึ่ง อะพี่แจ๊กกะลินก็ต้อง
ทักเฮียป้องนิดนึงแกถึงก็อึ้งคือที่ผ่านมามีหมอดูทักเหมือนกันอ๋อแกก็เชื่อ
ก็เลยไม่เอาออกไง ไปฟังเสียงพี่ป้องกันหน่อยค่ะ ค่ะ

เธอไปจิ้มตาเขาชวนเขาคุยคุยเรื่องไฟใต้ตา

สายตาดิฉันมันก็ไม่ว่างเว้นเลยจากคอไปก็ที่หน้าอกนะคะ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งนะคะในการสร้างแรงบันดาลใจ
ในการออกไปสัมภาษณ์ดาราค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าดาราชายหลายคนเขาจะตัวสูงนะคะ
แล้วสายตาเราก็จะแบบมันอยู่ที่คอ

เพราะเราไม่มีแฟนเราเลยอาศัยต่อแบบนี้ พอแล้ว

เกินเลยใช่ไหมข่าวต่อไปดีกว่า